อย่างเช่นที่ชนบุรีมีคนงานก่อสร้าง
เขาก็คุยกับเพื่อนอยู่ตอนเที่ยง
ฝนตกฟ้าร้องพอดีกำลังจะวิ่งเข้าไปในแคมป์คนงาน

เอามือเอื้อมไปไปเปิดประตูฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา

ถูกต้องแต่เดชบุญนะรอดนะ
รอดอย่างปฏิหารแค่มือชา
ดูแคมป์คนงานมันคือสังกษีมันก็วิบวับวิบวับอะนะ เนี่ยฮะ หมดเลยเนี่ย
ดูสิฮะมันก็เหมือนเป็นจุดที่ล่อฟ้าลงมานะครับ
ทางด้านของเพื่อนเองก็ต้องแจ้งกู้ภัยเพียว
ไทยศรีมราชาชนบุรีเข้าไปตรวจสอบ
เพราะเพื่อนคนงานถูกฟ้าผ่าหมดสติไป
แคมป์คนงานในพื้นที่ของหมู่สี่ตำบลหนองขามอำเภอศรีมราชาครับ
คนเสื้อขาวนี่แหละคือคนโดนฟ้าผ่า
ชื่อว่าในสันอายุสามสิบห้าปีเป็นแรงงานชาวกัมพูชา

นายสันบอกว่าเมื่อวานครับตอนเที่ยง
ระหว่างที่ตนกำลังยืนคุยกับเพื่อนคนงานอยู่หน้าห้อง
ก็มีฝนตกฟ้าร้องตกหนักมากก็เลยโอ้กลัว
ก็เลยจะเข้าห้องไปพักผ่อนนะฮะ
จู่ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาดังสนั่นมาก
ที่มือเขาชามากแล้วก็หลังจากนั้นคือวูบแล้วหมดสติไป
มารู้ตัวอีกทีคือตื่นมาครับก็ยังตัวชามือชาอยู่
เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าถูกฟ้าผ่าไปนะ
หมดสติไปห้านาทีนั้นนึกว่าจะไม่รอด
หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปทำให้ไฟดับทั้งซอยครับ
แคมป์คนงานทั้งบ้านผู้บ้านคนเท่านั้น
ดับหมดเลยแต่ว่าเขารอดอย่างปฏิหารนะครับ ไหนพี่เปิดดูมีแผลป่ะ เออไม่เป็นไรเลยแล้วทำไมพี่สลบอะ
กู้ภัยก็งงทำไมไม่มีรอยแผลอะไรเลย

นะฮะหรือเป็นเพราะรอยสักที่เขาสักที่แขนก็ไม่รู้นะ

อยู่นะฮะกู้ภัยคาดว่าช่วงนั้นเนี่ยฝน

ก็ไปโดนประตูสังกษีนี่แหละครับมันเป็นฉนวนล่อฟ้า
ก็เลยถูกฟ้าผ่าแต่ว่าเคราะห์ดีที่รอดตายมาอย่างปฏิหารนะครับ